โตโน่ยังลุยต่อไม่มีพักเลยแรงเหลือจริงเลยนะคุณผู้ชม
แรงเขาดีไม่มีตกจริงค่ะบอกเลยว่าเมื่อวานนี้หลายคนตะลึงนะ
เพราะว่าเขาว่ายน้ำข้ามเกาะกว่าแปดสิบกว่ากิโลคุณผู้ชม

กิจกรรมนี้โตโน่เขาตั้งใจจุดประกายคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ช่วยร่วมกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล
แล้วก็เชิญชวนมาร่วมสมทบทุนซื้อเครื่องมือทางการแพทย์
ช่วยเหลือสัตว์ทะเลและโรงพยาบาลริมชายฝั่ง
กิจกรรมนี้นะคะโตโน่ใช้ตัวเองเนี่ยนะคะ
ว่ายน้ำข้ามเกาะทั้งหมดสิบสองเกาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เริ่มจากท่าเรือดอนศักดิ์ไปสิ้นสุดที่เกาะสมุย
รวมระยะทาง แปดสิบสอง กิโลเมตร
โตโน่เปิดใจนะหลังจากที่ได้ลงว่ายน้ำที่ทะเลจริง
ในระยะแรกมาด้วยบอกเลยว่าใจสู้มาก

ในช่วงที่เราเข้าใกล้เกาะลิกันนะครับ เป็น

ก็เลยทำให้แบบไอ้ตัวเราเวลาที่อัดกับคลื่นอะ
มัน ข้างใต้อย่างพวกขาพวก
มันก็จะไปกระแทกกับพวก หิน
ที่บางทีมันอยู่ซ้ายบ้างขวาบ้างอะไร
ถามอันด้วยหัวใจทีนะ

อีก อันนี้อีกจุดหนึ่งครับ อะ
วันแรกผ่านไปไหว้ไปได้ห้ากิโลนะคุณผู้ชม
แต่โครงการเขาทั้งหมดเริ่มแรกขอแปดสิบสองกิโลก่อน
หวังว่าจะปลุกจิตสำนึกคนไทย
ให้แบบว่าตื่นตัวในเรื่องของการรักธรรมชาติรักทะเลนั่นเองนะคะ
บริจาคหลังวันแรกค่ะตอนนี้อยู่ที่ใกล้ล้านเจ็ดแล้วนะคุณผู้ชม

เพราะว่าเมื่อวานนี้ส่องไปดูซิ
บนฝั่งบนเรือมีใครมาด้วยน้องนิชาค่ะ
มาให้กำลังใจนะคะก็คอยช่วยเหลืออยู่ข้าง
จนกระทั่งโตโน่เนี่ยปล่อยตัวลงน้ำนะคะ
จริงก่อนหน้านั้นมีโมเมนต์ฟินด้วยทั้งคู่
กอดกันแนบแน่นอุ่นเวอร์เลยจ้า
ส่วนใครที่อยากบริจาคเงินช่วยโครงการนี้

บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ

พิมพ์ทีแล้วก็ส่งไปตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะ

เพื่อให้โลกของเรานั้นกลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะคะ